สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ฤดูร้อนปีนี้ร้อนแรงสมชื่อค่ะดัชนีความร้อนบางพื้นที่พุ่งทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
เนื่องจากหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนและทางตอนกลางของประเทศ
ประกอบกับความชื้นที่มากับลมทะเลพัดพาเข้ามาในพื้นที่ทำให้เกิดสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อนถึงร้อนจัดวัดได้ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดของวันเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ดัชนีความร้อนที่คุณผู้ชมจะเห็นหลังจากนี้ไปเป็นดัชนีความร้อนที่สูงที่สุดในแต่ละภาค
จุดที่สูงที่สุดของวันนี้ค่ะคือพื้นที่บางนากรุงเทพมหานคร
ห้าสิบสองจุดสาม องศาเซลเซียส รองลงมาเป็นพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในภาคใต้ค่ะ
ห้าสิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียสและรองลงมาเป็นเพชรบูรณ์นะคะ
ในพื้นที่ภาคเหนือ สี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะคะ
มีเพียงร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นส่วนมากจะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครอากาศร้อนจัดนะคะ
เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งจิบน้ำบ่อยๆเพื่อป้องกันการเกิดฮีสโตรกค่ะ